คุณผู้ชมคะเมื่อวานออกงานอีเวนต์นางบอกว่าใส่ชุดเบาๆชุดที่เห็น
เนี่ยคุณผู้ชมจริงซื้อไปดินเนอร์ทานข้าวคุณแมทนะคะ
ฉันลากเข้าบ้านเลยนะ ชวนกินข้าวหน่อย โอ้โห ซึ่งคุณปูบอกว่าจริง

ถ้าไม่สวยจริงไม่ปั้วจริงหุ่นไม่ดีจริง

ไปฟังดีกว่าค่ะว่าวันนี้เขาจะไปดินเนอร์

รอบหนึ่งแล้ววันนี้ก็จะกินข้าวกับเขาก็เลยใส่มาทำงานด้วยเลย
เซ็กซี่ขนาดนี้มา ได้
นานเซ็กซี่ให้คนเดียว ต้องมี limit ให้เราแค่ไหนก็กัน ปูว่าเป็น

อยากจะเซ็กซี่มาก ไม่ค่อยได้รับแล้วนะไม่รับเลยแต่มัน มีมี ไม่รับมีติดต่อมา

ว่ารู้การละเทศะมากกว่า
นี่ว่าไปนี่ ฝ่ายเอฟเฟกต์บอกว่าให้เล่นหน่อยนะคะ สวยจริง
มันลอยได้ด้วยคุณผู้ชมทีมงานเอฟเฟคเราเหนื่อยมากคุณผู้ชม
นี่โอ้โหที่อื่นไม่มีนะที่อื่นไม่มี เขาไม่ทำกันแบบนี้